ใหญ่ข่าวฮอตของโลกโซเชียลข่าวที่ไม่ใช่มาแค่โซเชียล
แต่ว่าทะลุออกมาจนถึงเรื่องจริง

นะคะก็ดารานะคะคุณ
อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่านะคะ

ซึ่งในวันนี้ค่ะก็มีความคืบหน้าด้วยนะคะ
ดาราคุณมีใครบ้างจะแบบตัวใหญ่เลยนะ
อันนี้คุณเมพิชชนาธิ์คุณเมพิชชนาธิ
คุณแพทย์นับประพาตันตระกูลหญิงแย้นนทพร
ค่ะคุณออฟฟี่แม็กซิมค่ะได้เดินทางเข้าไปให้ถ้อยคำนะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็พนักงานสอบสวนนะคะ

คือทุกคนบอกว่าไม่มีใครอยากจะรีวิวสินค้าที่ผิดกฎหมายนะ
เพราะก่อนรับรีวิวก็มีการตรวจสอบแล้วในระดับหนึ่ง

ยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะ
ขณะที่ดาราบางส่วนนะคะซึ่งยังไม่ถูกเรียก
แต่ก็ปรากฏภาพเคยรีวิวสินค้าด้วย
อย่างคุณจุ๋ยวรัฐยาคุณเมปฏิตา
ออกงานอีเวนต์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ

ขอโทษผ่านสื่อซะเลยที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นค่ะ
มันเกินความคาดหมายของเราจริงค่ะ

ที่เราแบบตรวจสอบแล้วแต่มันยังไม่เพียงพอก็เสียใจ
คือรู้สึกตกใจและก็ไม่สบายใจมาก
คุยกับพุทธว่าอยากจะนำเงินที่เป็นค่าจ้างของอันนั้นนะคะเอาไปบริจาคต่อ
ซึ่งจุ๋ยได้ทำแล้วจุ๋ยทำก่อนที่จะเป็นกระแส
คือทำมาตั้งแต่แบบแรกที่รู้ข่าว
คือมันอาจจะทดแทนในสิ่งที่เราผิดพลาดไม่ได้
แต่มันยังดีกว่าเราไม่ได้แก้ไขอะไรเลย
ก็รู้สึกไม่ดีอะเพราะเมย์ก็ลูกยังเล็กอะเนาะ
ส่วนใหญ่ปกติแล้วที่เมย์รีวิวโอเคอาจจะมีรูปเมย์จริง
หรืออะไรจริงแต่เมย์จะไม่ใช้คำเขียนที่ที่ดูแบบ เอ่อ
เชิญชวนอะไรขนาดนั้นคือหมายว่าทุกอย่างคุณต้องลองเอง
สำหรับเมย์แล้วเมย์รู้สึกว่ามันก็โอเค

ไม่ได้บังคับให้คุณซื้อแค่นั้นเองค่ะ
ก็พร้อมที่จะชี้แจงค่ะเพราะตัวเองก็ไม่ชอบที่แบบ

เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะแล้วก็ไม่
ได้หมายความว่าตัวเองมาแบบคนจะบอกว่ามารับเงิน

ก็เป็นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่เราก็ชอบที่จะทดลองเนาะ

ก็มีเหตุผลส่วนตัวที่ออกมาชี้แจง
แตกต่างกันออกไปนะคะ แพตตี้ว่ายังไงคุณ?
เนื่องจากไม่มีโอกาสได้เจอสื่อในช่วงนี้นะคะ
บอกว่าปกติก่อนรีวิวจะมีการขอเอกสาร
เห็นสินค้ามีคนรีวิวเยอะขายในตลาดมานาน
มีการโฆษณาตามท้องถนนเธอนั้นยิ่งมั่นใจค่ะ
ทดลองก่อนรีวิวก็ไม่ได้แพ้อะไรเธอก็เลยรับรีวิว
แต่ผลออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเธอบอกเลยว่าเธอเสียใจ
แล้วก็อยากจะขอโทษทุกคนนะคะที่ได้รับผลกระทบค่ะ

แล้วก็ระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะคุณกับคุณก๊อฟพิชยะอันนี้
ถือว่าเป็นหลายกรณีรวบรวมกันมาให้ดูทีเดียวเลยนะคะ
แล้วก็ขวัญรีวิวสินค้าคู่กันค่ะคุณขวัญอุสามณีนะคะ

พร้อมกับแจงว่ามีการสอบถามข้อมูลว่าถูกต้องตามออยหรือไม่
รวมถึงเจ้าของสินค้ามีการส่งรูปดาราท่านอื่นมาให้ประกอบการตัดสินใจด้วย นะตัวก๊อฟเองก็เคยใช้สินค้านี้ด้วยค่ะ อ๋อเออมีเหตุผลนะ
จึงขอน้อมรับความผิดทั้งหมด แล้วก็จะระมัดระวังตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เรียกว่าข่าวนี้
อืมถูกต้องนี่ขนาดดาราเค้ามีการทดลองใช้นะบางคนที่เค้าออกมาชี้แจ๊ง

ก็เลยตัดสินใจว่าอ้าวรีวิวซะ
หลังจากนี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบมีความเข้มงวดกันมากขึ้น
ส่วนเรื่องของกฎหมายเดี๋ยวเราต้องตามกันต่ออย่างต่อเนื่องเลยนะคะ